คุณผู้ชมมาดูกันต่อข่าวนี้นะคะดูเหมือนว่าข่าวการป่วยของพี่นวัดอิสระไกรศีลนะคะ
พิธีกรชื่อดังของเราจะกลายเป็นดราม่าใหญ่โตแล้วล่ะคุณผู้ชม
เมื่อคืนนี้นะคะเป็นเรื่องอึกกระทึกคึกโครมจริงค่ะเรียกว่าสนั่นโซเชียลค่ะ
เพราะว่ามีคลิปหลุดนะคะเสียงของคล้ายว่าเป็นคุณนวัดกับคุณหมอท่านหนึ่ง
อันนี้ตามคลิปเขาบอกนะคะก็มีการพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องการขอให้ออกจากโรงพยาบาลไป
คลิปนั้นก็ผ่านไปนะคุณผู้ชมนะคะก็ตามที่คลิปที่บอกพี่นวัดบอกว่า
ตัวเองยังไม่หายดีไม่สะดวกที่จะรักษาตัวที่บ้านนั่นเองคุณผู้ชม
ประจวบเหมาะกับเมื่อช่วงสายที่ผ่านมาค่ะเพจเจ๊มอยร้อยแปดคุณผู้ชม
ลงประเด็นนี้เอาไว้ค่ะบอกว่าในทวิตเตอร์ยังแชร์ทั้งคลิปแล้วก็แชทหลุดนะคะ
บอกพี่นวัดเนี่ยไม่ต้องใช้เครื่องออกซิเจนมาเป็นอาทิตย์แล้วนะ
อาการน่าจะกลับบ้านได้ตั้งแต่วันที่สิบหกกรกฎาคมที่ผ่านมา
และข่าวล่าสุดนะคะคือลือถึงขั้นที่ว่าพี่นวัดเนี่ยขนของพร้อมกับเครื่องออกกำลังกายที่เอามาด้วย
โอ้โหหลายคนตกใจมาโรงพยาบาลเอาเครื่องกำลังกายมาด้วยเหรอเนี่ย
คือขนออกไปทั้งหมดคุณผู้ชมออกจากโรงพยาบาลไว้ตั้งแต่ตีสี่ค่ะ
โดยมีคนขับรถมารอเลยนะเพจเจ๊มอยยังเล่าต่อเลยนะคะว่าตอนนี้ทางโรงพยาบาลแล้วก็คุณหมอเสื่อมเสียชื่อเสียงมากนะคะ
แต่จะถึงขั้นฟ้องร้องหรือไม่ขอปรึกษาทนายก่อน
แต่ทางโรงพยาบาลก็มีหลักฐานบางอย่างเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ค่ะ
คือก่อนหน้านี้นะคะทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐของเรานะคะก็พยายามสอบถามตลอด
ส่วนตัวคุยกับพี่นวัดผ่านไลน์ ก็ถามตลอดจนกระทั่งเมื่อช่วงดึกนี่แหละแกก็ไม่ได้ตอบเลยนะคะ ค่ะ
แต่สอบถามจากแหล่งข่าวใกล้ชิดว่ามันเป็นเรื่องจริงคุณผู้ชม
พี่นวัดออกจากโรงพยาบาลแล้วนะคะเป็นเรื่องจริงทั้งหมดทั้งมวลค่ะนะคะ
ส่วนจะเป็นยังไงต้องรอจากพี่นวัดก่อนแต่ว่าล่าสุดความเคลื่อนไหวล่าสุด
เห็นบอกช่วงบ่ายทางโรงพยาบาลมีการแถลงใช่ไหมพี่
ต้องคุณผู้ชมที่โรงพยาบาลปียเวทพูดชื่อได้แล้วเนาะ

เพราะว่ามันเป็นข่าวใหญ่หลายคนสนใจค่ะ
ก็ออกมาบอกว่านะคะก็คลิปเสียงเนี่ยคือไม่รู้มาจากไหนนะ
คือตอนนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะคะสืบสวนสอบสวนว่าข้อเท็จจริงเนี่ยคลิปมาจากไหนค่ะ
ส่วนเรื่องนะคะคนไข้ออกจากโรงพยาบาลไปแล้วไปจริง
คุณหมออนุญาตให้กลับบ้านได้ค่ะเป็นสิทธิ์ของคนไข้นะคะเป็นปกติอยู่แล้วที่เขาอาจจะไม่พร้อมที่จะกลับบ้านค่ะ
ส่วนคนไข้รายอื่นก็มีเคสแบบนี้ แต่ก็ต้องดูแลเป็นเคสเป็นเคสไปค่ะว่าคุณหมอเขาจะประเมินตลอดนะคะว่าใครที่จะออกกลับบ้านได้แล้วค่ะ
ที่ผ่านมานะคะพี่ณวัฒน์ก็ให้ความร่วมมือกับคุณหมอเป็นปกติค่ะเครื่องออกกำลังกายนี่หลายคนก็สนใจเยอะนะคะคุณหมอบอกว่ามีจริงแต่เป็นเครื่องเล็กๆไม่ได้ใหญ่โตอะไรนะคะเพราะว่าขนาดห้องคนป่วยคุณผู้ชมมันก็ไม่ได้สามารถจะเอาเครื่องกำลังกายออกใหญ่ๆเข้าไปได้อยู่แล้วล่ะนะโรงพยาบาลไม่คิดฟ้องร้องด้วยนะคะเพราะเข้าใจสภาวะ
เวลาไม่สบายตัวเขาก็ไม่สบายใจด้วยเป็นเรื่องปกติค่ะอะ ก็ต้องรอฟังดูทางฝั่งพี่ณวัฒน์นะคะ ว่าจะออกมาเคลื่อนไหวอะไรหรือเปล่าเนาะแต่ภาพที่ได้ดูเนี่ยก็
คือเป็นภาพตอนที่มันเป็นทอดแล้วทำจริงคลิปนี้เพราะว่า เป็นคลิปที่พี่ณวัฒน์
แกโกรธอะแล้วแกร้องไห้
เราเอาโถปัสสาวะขอโทษนะคะที่พูดถึงนะเอาเครื่องลงเลย

ที่มันแบบว่าอาจจะดูรุนแรง

รอฟังดูทางฝั่งพี่นวัดนะคะ
ค่ะก็ฟังทั้งสองฝั่งนะคุณผู้ชมค่ะ